เป็นสนามที่สามที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ
เพื่อสร้างความคุ้นเคยนะครับ
สำหรับนักตบสาวไทยก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ
ก็มีทางนุษราต้อมคำอดีตมือเซตทีมชาติไทยเนี่ย
มาร่วมติวให้กับรุ่นน้องด้วยนะครับ
โค้ดด่วนดันัยศรีวัชระเมธากุล

ก็เผยว่านักกีฬาต้องปรับตัวพอสมควรนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการเล่นกับแสง
ค่อนข้างจะแตกต่างจากสนามอื่นนะครับ
ส่วนสองปัจจัยที่จะลุ้นชนะเนเธอร์แลนด์ได้ครับ
ก็คือต้องพยายามเต็มที่ในเรื่องของการต่อสู้

ก็ถือว่ามีข้อได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์นะครับ ในเรื่องของการฝึกซ้อมนะครับ เพราะว่าเราก็มีโอกาสครั้งเดียวในเรื่องของการที่จะต้องฝึกซ้อมสนามจริง ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ผมว่าถือว่าดีนะครับ เราเขาก็พยายามปรับตัวกัน แล้วก็พยายามปรับทีมให้ดีขึ้นนะครับ
ในสนามนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยเล่นในบ้านด้วย
ก็ฝากแรงเชียร์แรงใจจากทางบ้าน
แล้วก็ผู้ชมในสนามช่วยเชียร์พวกเราด้วยครับผม

ก็พูดถึงสิ่งที่เปลี่ยนไปจากเดิม
นะครับก็คือเรื่องของแสงไฟใหม่นี่นะครับ
ให้ตรงกับคอนเซ็ปต์ของวอเล็กบอลหญิงเนชั่นลีก
ก็รู้สึกแปลกตาไปเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เคยเข้ามาที่สนามแห่งนี้ไม่ใช่แบบนี้นะครับ
แปลกตาไป เพราะว่าอย่างอย่างที่เคยเข้ามามันก็ไม่ใช่อย่างเงี้ย
ก็ วันนี้ก็ถือว่ามาปรับสายตาแล้วก็ปรับระบบทีมกันด้วยค่ะ
ส่วนน้องเพียวครับอาชรพรเองแม้ว่า
ก็เคยที่จะเล่นที่สนามแห่งนี้ที่ประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ
ค่อนข้างจะต้องใช้เวลาปรับตัวอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ
ด้านปิยนุษย์แป้นน้อยตัวรับอิสระ
แล้วก็กัปตันทีมก็บอกว่าห่างหายจากสนามนี้มานานนะครับ
พอเข้ามาก็มีความรู้สึกที่อยากจะลงเล่นอยากจะแข่งขันแล้วนะครับ

พบกันมา ห้า ครั้งหลังสุดครับไทยอันดับ สิบสอง อ่า สิบสี่ ของโลกนะครับ

เราแพ้เนเธอร์แลนด์ทั้ง ห้า นัดรวดเลยนะครับ
ชนะล่าสุดคือปี สองพันสิบหก นะครับ
ตอนนี้ไทยอยู่อันดับสิบสามของตารางนะครับ
แข่งแปดนัดชนะสองแล้วก็แพ้หกนะครับไป